ต้นสัปดาห์เนี่ยช่วงกลางคืนกลางดึกฝนตกลงมาอย่างหนักหลายพื้นที่
อย่างที่ทราบกันดีพอเช้าวันอังคารก็น้ำท่วมถนนหลายสาย

เมื่อวานนี้ค่ำก็ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
มีหนึ่งชุมชนในกรุงเทพมหานครได้รับผลกระทบ
นั่นคือชุมชนโคกครามครับประมาณรามอินทราสามสิบ
ณวันนี้เองระดับน้ำเนี่ยลดลงบ้างไหม
ก็ลดลงแล้วประมาณระดับเข่าแต่บางจุดระดับเอวเลยนะครับ

พบความผิดปกติเกิดขึ้นบางอย่างก็คือ
คลองรับน้ำจากชุมชนนี้ไม่สามารถระบายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สาเหตุเพราะอะไรแล้วชาวบ้านเขาปรับตัวกันอย่างไร
ติดตามจากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณเศรษฐาโสรินครับ
เข้าสู่วันที่สองแล้วน้ำที่ยังท่วมขังในชุมชนโคกคามเขตลาดพร้าว
ซึ่งปริมาณน้ำลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ถึงแม้ชาวบ้านพยายามที่จะใช้เครื่องสูบน้ำระบายออกจากพื้นที่
แต่บางจุดยังมีน้ำท่วมสูงถึง แปดสิบ เซนติเมตร
นางธิดาพรแก้วงามเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับผลกระทบ
จากน้ำที่ไหลเข้าท่วมชุมชนแห่งนี้
ข้าวของที่อยู่บริเวณชั้นล่างเกิดความเสียหายแบบไม่ทันได้ตั้งตัว
เพียงได้แต่วิงวอนต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ปีห้าสี่อะคือเขาค่อยๆขึ้นไงฮะ คือเรารู้ตัวเราก็จะได้หนุนของขึ้นเก็บของขึ้นที่สูงได้ แต่นี่ช่วงวันเดียว แป๊บเดียว คือเราตั้งตัวไม่ทันพูดง่ายๆ
ว่า ไม่รู้เรื่องเลยแต่รู้แต่
ว่าจะฝนจะตกแต่ไม่ได้คิดว่า
ภายในชั่วโมงครึ่งที่ฝนตกมันจะเร็วขนาดนี้
ปกติเนี่ยมันก็ท่วมอยู่ค่ะแต่ท่วมแต่ไม่ใช่แบบนี้

ส่วนใหญ่คนในชุมชนก็ได้รับผลกระทบไม่ต่างกัน
เครื่องใช้ไฟฟ้าสิ่งของต่างๆก็ได้รับความเสียหายไปด้วย
ครอบครัวถึงกับต้องออกไปเช่าหอพักรายวันอยู่ชั่วคราว

พยายามที่จะใช้เครื่องสูบน้ำเร่งระบายปริมาณน้ำที่ท่วมขัง
แต่สุดท้ายน้ำก็วนกลับเข้ามาชุมชนอีก
ทีมข่าวพบว่าคลองส่งน้ำที่ใช้รับน้ำจากชุมชน
เกิดความผิดปกติซึ่งทำการเดินสำรวจพบว่า
มีความยาวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
ด้านทิศใต้ติดกับถนนรามอินทรา สามสิบ
มีการสร้างประตูน้ำค้างไว้

แบ่งออกเป็นความรับผิดชอบของสองพื้นที่
โดยฝั่งซ้ายเป็นของเขตลาดพร้าว
ฝั่งขวาเป็นความรับผิดชอบของเขตบางเขน

ส่วนทางด้านท้ายน้ำที่จะไหลลงคลองสถิต

พบว่ามีการก่อสร้างปิดทางน้ำเช่นกัน

เมื่อมีการสูบน้ำออกจากชุมชนใดชุมชนหนึ่ง
ซึ่งน้ำจะวนเข้าท่วมชุมชนอื่น
และสุดท้ายก็จะวนกลับมาที่เดิม
ในช่วงที่กำลังทำเขื่อนนะครับทำเขื่อน
และก็เขื่อนนี้ก็เสร็จไว้บ้างบางส่วนแล้ว
แต่บางส่วนนี้ก็ยังรอดำเนินการอยู่
แต่ว่าเขาเรียกว่านั่งร้านตรงนั้นเนี่ย
ก็เป็นนานแล้วคิดว่าเมื่อขวางทางน้ำ

ไปสู่ของลาดพร้าวได้ได้สะดวกขึ้น
เดี๋ยวว่าฝ่ายโยธาหัวหน้าฝ่ายโยธาก็อยู่ที่นี่
ก็จะได้ดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ
จะเอานั่งร้านตรงนี้ออก
เพื่อจะได้สบายใจกันทุกฝ่ายว่าไม่มีตัวขวางน้ำ

ยืนยันว่าจะสั่งการให้ลื้อถอนสิ่งที่กีดขวางทางน้ำออก
เพื่อเร่งระบายน้ำให้กับประชาชน
และคาดว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้

หากไม่มีปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอีก
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน